คุณผู้ชมครับหนึ่งสัปดาห์หลังเกิดเหตุกราดยิงโรงเรียนมัธยมในรัฐฟลอริดาของสหรัฐนะครับ
อกจากความเศร้าสลดจากเหตุความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้ว
ยังมีแรงกระเพื่อมที่สำคัญตามมานะครับ
นั่นก็คือเรื่องของข้อกำหนดการถือครองอาวุธปืนในสหรัฐ
ที่ให้สิทธิเสรีภาพกับผู้คนอยู่พอสมควรนะครับ
เหตุที่เกิดขึ้นก็ทำให้ท่าทีของผู้นำสหรัฐ

เกี่ยวกับเรื่องการถือครองอาวุธปืนของผู้คนที่นั่น
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
แม้จะผ่านเหตุกราดยิงโรงเรียนมัธยมในเมืองพาร์คแลนด์
รัฐเฟอริดาของสาวรัฐไปแล้วหนึ่งสัปดาห์
แต่น้ำตาของชาวฟลอริดายังไม่หยุดไหล
เมื่อวานนี้เป็นอีกครั้งที่พวกเขาออกมาวางดอกไม้และจุดเทียน
เพื่อรำลึกถึงเหยื่อของเหตุกราดยิงทั้ง สิบเจ็ด คน
เช่นเดียวกับในงานศพของนายปีเตอร์หวัง

ผู้เข้าร่วมโครงการฝึกเป็นกองหนุนให้กับกองทัพสาวรัฐคนนี้

เนื่องจากเขาตัดสินใจใช้ตัวเอง
เป็นที่กำบังกระสุนให้กับผู้รอดชีวิตคนอื่น
วันนี้เขาได้รับเหรียญเกียรติยศ
เพื่อสะดุดีถึงความกล้าหาร

จากเหตุกราดยิงโรงเรียนที่รุนแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่งของอเมริกา

สะเทือนใจจากเหตุร้ายที่เกิดขึ้นถูกเปลี่ยนเป็นพลัง
โดยหลังจากที่พวกเขารวมตัวกันในเมืองพาร์คแลนด์ซึ่งเป็นที่เกิดเหตุ
เพื่อกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ข้อกำหนดการถือครองอาวุธปืนให้มีความเข้มงวดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดนักเรียนเหล่านี้รวมตัวกันนั่งรถบัส
ไปยังเมืองทาลาแฮสซี่เมืองเอกของรัฐ
หวังให้เสียงเรียกร้องของพวกเขาดังขึ้น
พลังของสังคมอเมริกันต่อการถือครองอาวุธปืน
และเคยประกาศสนับสนุนการถือครองอาวุธปืนเสรี
ก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไป
โดยเขาประกาศว่าเพิ่งเขียนบันทึกไปยังรัฐมนตรียุติธรรม
ให้หาทางยับยั้งอุปกรณ์เสริม
ที่ทำให้ปืนทั่วไปยิงได้ไม่ต่างจากปืนกล
ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ย้ำว่า
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องนึกถึงความปลอดภัยของเด็กอย่างจริงจัง
Focus on evidence-based solutions and security measures that actually work and that make it easier for men and women of law enforcement to protect our children and to protect our safety. ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยจากทำเนียบขาวว่า
ประธานาธิบดีทรัมป์ไฟเขียวให้เกิดการแก้ไขข้อกำหนดการถือครองอาวุธปืน
เช่นเดียวกับที่ล่าสุดทางธรรมเนียบขาวเปิดเผยว่า
กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาข้อกำหนดด้านอายุ
ที่ใช้ในการก่อเหตุในครั้งนี้

อเมริกันสามารถซื้อปืนรุ่นนี้ได้ทันทีที่มีอายุ สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นฐานอายุที่ต่ำกว่าการซื้อปืนพก
หรือแม้แต่เบียร์ที่กฎหมายสาวรัฐระบุว่า

ผู้ซื้อต้องมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน